เราเดินบีบแล้วนะครับ บีบตัวตัวได้มาโอ้หมุนหนีสวยครับสารศักดิ์ข้างหน้าผ่านแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ
จิรวัตรแทงช่องมา จิรพัฒน์ดึงจังหวะเปลี่ยนแล้วได้ยิงง่ายๆเลยครับลูกนี้
เล่นอย่างไรโอ้โหใจขอผ่านแล้วยิงทีนึงไม่ได้ขออีกดอกนึงดีกว่าครับแต่ก็เจ็บครับ
ดึงหนีได้ครับผ่านสอง ดีออกมาทางซ้ายได้ผ่านในยิงเอาแล้วครับ
เรียบร้อยเลย ครับ ง่ายๆครับออกมา โอ้ โห

คล้องหนีมาจิรวัตรให้ต่อจิ้มเรียบร้อยเลยครับ

แปดประตูต่อหนึ่งครับ
ก็จบลงไปนะครับแปดประตูต่อหนึ่งนะครับ